พาไปดูหลานกับ ยายนะคะ โชว์ลีลาสเต็ปเต้นกัน
ยายกับหลานหลานกับยายจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ

เชียลถล่มทลายนะคะ เหตุผลที่เธอเข้าไปแดนซ์ข้างๆเตียงคุณยายเนี่ยก็เป็นเพราะว่ารักคุณยายแล้วก็ผูกพันกับคุณยายเป็นอย่างมาก
คุณยายป่วยก็เลยอยากให้คุณยายมีความสุข
เพราะที่ผ่านมายายหลานคู่นี้มีความผูกพันกันมากนะคะ
คลิปนี้จึงเรียกรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้ชาวโซเชียลได้อย่างน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
ชอบตอนนี้ที่แบบหลานเต้นแบบมันมากแล้วเหมือนคุณยายจะนอนแล้วอะ

เป็นเพลงจังหวะสาวสวยลุกขึ้นมาเต้นหน่อยแล้ว

ใช่อีกหนึ่งคลิปจริงก็เปิดให้คุณผู้ชมดูกันไปแล้วนะคะ
ในช่วงของสายตรวจโซเชียลนี่แหละ
เป็นสเต็ปของคุณยายท่านหนึ่งออกมาแดนซ์หน้าลำโพง

เดี๋ยวคุณคอยดูคุณสุภาษาตอนอายุสูงวัย

สนุกสนานกันไปนะคะก็

มีอยู่ในหัวใจของทุกคนความสนุกสนาน
แม้ร่างกายเนี่ยอาจจะแบบว่าดูภายนอกจะเต้นไวหรือเปล่า
ต้องบอกว่ายุคนี้รุ่นนี้ไหวนะคะ

คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านมีแบบว่าผู้สูงอายุลอง ลองชวนอีกแบบนึงก็ได้ ชวนมาแดน

การสร้างความสุขให้กับคนที่สูงอายุด้วยนะ ใช่
เพราะว่าบางทีคนสูงอายุก็จะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน